คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
เก๋งมรณะชนรถจักรยานยนต์จากนั้นเสียหลักครับ
เหินข้ามเลนไปแล้วก็ไปทับรถอีกคัน
ที่เขามาจากฝั่งตรงข้ามนะคุณ
ทับจนกระทั่งคนในรถนั้นนะซึ่งไม่รู้อิโน่อีเหน่เลย

คนในรถนั้นห้าชีวิตเป็นพ่อแม่แล้วก็ลูกกัน

นี่เป็นเหตุสลดในช่วงปีใหม่นะครับ
ที่เกิดเหตุบนถนนสาย สองสองหก กันทราบรมอุบลราชธานีบริเวณปากทางเข้าบ้านโนนสังที่
นสังอำเภอกันธรารมนะครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะครับก็ไปตรวจสอบผู้เสียชีวิตทั้งห้ารายพ่อแม่ลูกอีกสามคนนะครับก็คือเนี่ยลูกชายคนโตอายุสิบเก้าลูกสาวคนที่สองอายุสิบแป

เมื่อวานคือวันที่สองมกราคมเป็นวันเกิด
ขออภัยไม่ใช่ลูกสาวคนเล็กลูกสาวคนที่สองอายุสิบแปดนะคุณ
เมื่อวานเป็นวันเกิดของเธอ
แต่เธอเสียชีวิตในวันเกิด
ซึ่งมีนายลิขิตตารัฐอายุ สามสิบ ปีเป็นคนขับ
ขับมาด้วยความเร็วแล้วไปพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ของนักศึกษาหญิง
กำลังขี่เข้าตัวเมืองอำเภอกันธรารม
นักศึกษารายนั้นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เหินพุ่งข้ามเกาะกลางลอยขึ้นไปคุณ
เป็นคนขับมาพร้อมกับภรรยาที่นั่งหน้า
แล้วก็ลูกชายลูกสาวอีกสามคนที่นั่งข้างหลัง
และกำลังขับมุ่งหน้าไปอุบลราชธานี
ชีวิตในรถเสียชีวิตคาที่นะครับ
ที่ชนจักรยานยนต์แล้วก็เหินข้ามมาเนี่ยนะฮะ
ก็มีคนสามคนบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

จากการตรวจสอบนายลิขิตซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งคันต้นเหตุ
ไม่มีใบขับขี่มีอาการมึนเมาวัดแอลกอฮอล์ได้ สี่สิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมฮะก็ถือว่าเมาแล้วขับมีความผิดตามกฎหมาย
ที่สำคัญอีกก็คือไม่มีใบขับขี่นะครับ
เจ้าตัวยอมรับนะฮะว่าระหว่างขับรถเกิดวูบคุณเขาบอกแบบนี้
วูบหลับใน ไปชนมอเตอร์ไซค์ก่อนจากนั้นตกใจพยายามที่จะขับหลบนะฮะ
แล้วก็มันเสียหลักเหิน แล้วเขาบอกตอนนั้นเขาก็ไม่รู้นะว่ามันจะไปทับรถอีกคัน
จนทำให้อีกคันมีคนตายห้านะฮะ
เรื่องต้นถูกแจ้งข้อหาขับรถในขณะมึนเมาสุราขับรถโดยไม่มีใบขับขี่นะครับ
และขับรถโดยประมาทนะฮะเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตนำตัวส่งฟ้องศาลดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
คุณผู้ชมฮะคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นข่าวสลด ตายยกครัวนะคุณนะ
อยู่ก็ตกเป็นเหยื่อจากการเมาแล้วขับเนี่ยนะครับ
บ้านผู้เสียชีวิตทั้งห้าในพื้นที่บ้านบกตำบลหัวเสืออำเภอขุขันจังหวัดศรีสะเกษ
ญาติและชาวบ้านช่วยกันเตรียมงานสารที่จัดงานศพครอบครัวจันทองร่างทั้งห้าเนี่ยนะครับ
เคลื่อนมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนนี้วางตั้งเรียงรายคู่กันอยู่นะครับ
โดยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านบกเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุ
ได้คุยกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
ทราบว่าจะไปซื้อของและไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้กับลูกสาว
เพราะว่าเป็นวันเกิดของลูกสาวสองมกราคมนะครับ
พอทราบข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตยกครัว

ครอบครัวนี้เขามีความสุขกันดี
ประกอบอาชีพหลายอย่างทั้งเลี้ยงหมูทำโรงสีข้าว
ทำการเกษตรเป็นที่รักของชาวบ้าน
ไม่น่าจะมาเสียชีวิตยกครัว
จากสาเหตุที่เป็นเหยื่อของคนเมาแล้วขับนะครับ